อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของรถเหมือนกันเป็นรถกระบะคันหนึ่งที่ไปไล่ชนรถบนถนนที่เมืองบุรีรำ
เหตุการณ์ครั้งนี้รุนแรงนะคะเพราะว่าไปไล่ชนรถเนี่ยนับสิบคันมีผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งศพแล้วก็ยังมีคนบาดเจ็บอีกแปดคน
ล่าสุดตำรวจเขาบอกว่าสามารถจับกลุ่มเจ้าของรถกระบะคันนี้ได้แล้ว ซึ่งจากการสอบสวนเจ้าของรถอ้างบอกว่า ตอนนั้นเขามีชายฉกรรจ์อีกคนนึงกำลังมาแย่งพวงมาลัยกับเขาเขาอ้างว่าอย่างนั้น แต่มันยังไม่มีหลักฐานไงคะ
ขณะที่ทางญาติเองก็อ้างว่าคนขับเนี่ยป่วยจิตเวชแต่ก็ยังไม่ได้เอาเอกสารอาการป่วยมายืนยันเช่นเดียวกันนะคะ
พุ่งชนท้ายรถเก๋งที่จอดติดไฟแดงบริเวณแยกเสนสิริอนุสรณ์ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
จากนั้นขับรถไปชนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดงกันอยู่อีกนะคะแล้วยังขับอยู่บนถนน
อีกหลายคันเนี่ยได้รับความเสียหายรวมแล้วประมาณสิบคัน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้ยังทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งศพบาดเจ็บอีกแปดคนนะคะ
แล้วคนขับรถกระบะก็ขับหลบหนีไปท่ามกลางความมืดค่ะ ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองบุรีรัมย์ก็ได้ควบคุมตัวชายอายุ สี่สิบหก ปี
โดยยอมรับว่าเป็นเจ้าของรถกระบะคันนี้จริงและพร้อมจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เขาอ้างอย่างนี้เขาบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนขับรถนะมีชายชะกันตัวใหญ่เลยมาแย่งรถขับ
ทำให้เกิดการต่อสู้กันในรถแล้วก็เลยทำให้รถเสียหลักไปชนรถคันอื่นล่ะค่ะ
ไปฟังเสียงเจ้าของรถกันหน่อยค่ะ

ทำให้ผมเสียหายไม่มีเพื่อน

ผมยอมรับว่าเป็นรถของผมครับ
เนี่ยนะคะคำให้การก็ฟังดูวกวกวนนะนะแล้วก็ญาติเองก็ยืนยันว่ามีอาการทางจิตด้วย
เราก็จำเป็นต้องเซ็นเซอร์ตามสิทธิ์นะคะซึ่งทางพนักงานสอบสวน
ก็แจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาททำให้เสียทรัพย์สินและทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
พร้อมคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนเพราะว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีอุชกันนะคะ
สังคมก็ให้ความสนใจค่อนข้างมากส่วนกรณีที่ญาติอ้างบอกเจ้าของรถกระบะป่วยทางจิตเวช
แต่ยังไม่ได้นำเอาเอกสารหลักฐานมาแสดงยืนยันเนี่ยเจ้าหน้าที่ให้ญาติเจรจากับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
เพื่อดำเนินการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะพร้อมทั้งจะต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามตัวชายชะกันตามที่เจ้าของรถเขากล่าวอ้างเนี่ยมาดำเนินคดีก่อนว่าถ้ามีชายชะกันมาแย่งพวงมาลัยขับจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
อันนี้ยังต้องมีการสอบสวนตรวจสอบกันต่อไปค่ะ